หลังจากที่วิ่งจบไปแล้วแหละ ห้าสิบห้า วันโครงการ เก้า คนละเก้า
ตั้งแต่วันจันทร์แล้วแต่ว่ายังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่
เพราะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เตรียมที่จะเดินทางกลับ
สรุปแล้วนะคะการเดินทางกลับไม่ได้เดินทางด้วยเครื่องบินของกองทัพบก
หรือว่าเครื่องบินพาณิชย์แต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าน่าจะกลับเองด้วยรถตู้ที่เมื่อวานเนี่ย
ออกจากรีสอร์ทเพราะว่าการไปพักอยู่ที่รีสอร์ทนะ
คุณตูนและคณะไม่ได้เปิดเผยถึงกำหนดการใด
แล้วก็ปิดไว้เป็นความลับด้วยว่าจะอยู่โรงแรมนี้
หรือจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนี่ปิดไว้เป็นความลับ
แล้วก็ไม่ได้บอกกำหนดการจะกลับวันไหนกี่โมง

สรุปสุดท้ายแล้วช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
คุณตูนอธิวราคงมาลัยและคุณก้อยรัชวินวงวิริยาแฟนสาว
เดินทางออกจากโรงแรมแห่งนี้ก็คือโรงแรมเวียงอินริเวอร์ไซต์รีสอร์ท
อยู่ในอำเภอเมืองเชียงรายด้วยรถตู้คันเมื่อสักครู่นี้
รถตู้สีดำโฟล์กสวาเก็นหมายเลขทะเบียนฮนกฮูกมมสามศูนย์
กรุงเทพมหานครซึ่งหมายเลขทะเบียนก็สำคัญนะ
เพราะว่าคุณตูนบอดี้แลมเดินทางด้วยรถยนต์คันนี้นะครับ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านนักเสี่ยงโชคนำเลขทะเบียนรถของคุณตูน
ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันทั่วหน้าแล้วนะตอนนี้นะ
ก่อนหน้านี้เป็นเลขห้าห้า ห้าสิบห้าวัน ห้าสิบห้าวันนะครับ
แล้วก็ไปตรงกับเลขทะเบียนของนายกคันหนึ่งที่เดินทางไปที่สุโขทัย
ไปที่พิศนุโลกนะห้าห้าห้าศูนย์นะครับ

เจ้าของโรงแรมและก็พนักงาน
มารอส่งบรรยากาศอบอุ่น

บางคนที่เพิ่งทราบเหมือนกันว่า

ก็นี่แหละค่ะมารอบริจาคเพราะ

จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้า
ก็เลยมายืนรอบริจาคเหมือนกันนะคะ

เขาก็คาดว่าคุณตูนน่าจะนั่งรถแล้วก็เที่ยวนะครับไปสถานที่ต่าง
รวมถึงถ้าเดินทางกลับกรุงเทพผ่านจังหวัดต่าง

ส่วนเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับคุณตูนและวันนี้เป็นหน้าหนึ่งด้วย

หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันนี้นะคะ
โชว์รองเท้าจ่าสิบเอกอนุรักษ์แก้วชโนหรือจ่าสัน
และสิบเอกสุพิษจันทรรักษ์หรือหมู่เอียด๒
ทหารโชว์รองเท้าที่พี่ตูนมอบให้พร้อมลายเซ็นให้กับผู้สื่อข่าวดู
จากโชว์รองเท้าแล้วเมื่อสักครู่นี้โชว์ประกาศนียบัตรนะฮะ

ค่ะเป็นการได้รับยกย่องจากต้นสังกัดนะคะ
ก็คือทั้งสองท่านต้นสังกัดก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
จ่าสิบเอกอนุลักษ์แก้วชโนหรือว่าจ่าสัน
เป็นสารวัตรทหารกองสารวัตรทหารมณฑนทหารบกที่สี่สิบ

เป็นกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่
ค่ายการฝึกรบพิเศษศรีชนกองทัพภาคที่สี่
แต่ก็อยู่ในการดูแลของกองทัพภาคสี่นะที่ดูแลภาคใต้นะครับ
ได้รับประกาศนียบัตรจากพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ในโอกาสที่ทั้งสองท่านวิ่งร่วมกับคณะเก้าคนละเก้า
ตั้งแต่เบตงจนถึงเชียงรายเลย
วิ่งไม่พอทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยไป พร้อมๆกันด้วย ใช่ฮะก็ดูแลคณะไปด้วยฮะวิ่งไปเคียงข้างกับพี่ตูนกันไปนะ ครับ อ่า ใช่ค่ะซึ่งทั้งสองท่านนี้นะคะก็บอกว่า ขออภัยนะคะ
กล่าวชื่นชมทั้งสองท่านบอกว่าชื่นชมมากแล้วก็ขอบคุณที่ถือว่าเป็นตัวแทนของกองทัพบก
เข้าร่วมโครงการเก้าคนละเก้าตลอด ห้าสิบห้า วัน
และทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อย
มีการเลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยนะ
ก็จะมีการพิจารณาบำเน็ตความดีความชอบ สอง ขั้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
และพิจารณาเลื่อนตำแหน่งให้กับสิบเอกสุพิษเป็นชั้นยศจ่าสิบตรี
สำหรับจ่าสิบเอกอนุลักษ์ก็ได้เสนอเลื่อนชั้นยศเป็นกรณีพิเศษ
ตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตรด้วยเช่นเดียวกัน

ก็เป็นความภาคภูมิใจของกองทัพ
จาสันและหมู่เอียดก็เปิดเผยเหมือนกัน
ผมขอพูดเลยครับว่า ผู้ชายคนนี้หมายถึงพี่ตูนนะ
ผู้ชายคนนี้สุดยอดจริงแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ
นี่ทหารชมพี่ตูน
แม้จะเหนื่อยแม้พี่ตูนจะวิ่งเลยเด็กหรือผู้ป่วยที่เดินไม่ได้
แต่พี่ตูนจะวิ่งย้อนกลับไปหาไปให้กำลังใจไปปลอบใจทุกครั้ง
พี่ตูนบอกเสมอว่าผมไม่ใช่ฮีโร่เพราะวิ่งแค่ ห้าสิบห้า วัน
แต่คุณหมอคุณพยาบาลวิ่งมาก่อนและวิ่งไปตลอดชีวิต
จึงเป็นฮีโร่ตัวจริงเพราะต้องช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็จะขออภัย
สุพิษบอกว่านอกจากนี้จ่าสันและหมู่เอียดนะฮะ
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ คู่สีส้ม
คู่สีส้มและพี่ตูนเซ็นไว้ให้แบบนี้ครับ

สำหรับจ่าสันก็บอกว่าโคตรรัก พี่ พี่สัน
พีตัวพีนะก็คือพี่พี่สัน
แล้วก็สำหรับทางด้านของหมู่เอียดใช่ไหม

หมู่เอียดก็บอกว่าโคตรรักพี่เอียดเหมือนกันนะฮะทั้งสองท่านบอกว่าโอ้โหดีใจมาก
ได้ลายเซ็นไปแล้วก็ได้ไปคนละหนึ่งคู่ คู่นี้ใส่จริงนะคะ วิ่งตั้งแต่เบตงจนถึงแม่สาย
แล้วก็เพิ่มเติมด้วยลายเซ็นต์ของพี่ตูนเข้าไป นะครับ